ก็จริงแล้วโดยธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ
โดยมารยาทเนี่ยคือรัฐบาลรักษาการเนี่ย

แล้วคำสั่งนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างน้อยนะครับ
ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุ สิบเอ็ด ล้านคนนะ
เพราะเราต้องคิดถึงคนที่อายุ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ครับ
มันกระทบกระเทือนกับประชาชนหกสิบล้านคนนะ

เขาก็เอ๊ะตกลงเขาจะจะได้หรือไม่ได้

ที่คุณแม่เขากำลังจะหกสิบ

โยบายอะไรที่มันกระทบกับประชาชน
ครับคงต้องรอให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจถูกไหมครับ
คือถ้าเกิดว่าเขามองว่าเป็นเรื่องของงบประมาณ
ที่มันต้องดูเรื่องของงบประมาณอะไรพวกนี้เอาไว้

ส่วน ไอ้รายละเอียดปลีกย่อย
เดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาก็ลองไปคุยกับคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ตรงนี้เป็นกรอบกว้างๆอันนี้ได้ไหม ก็นี่ฮะก็
วอลักไก่ไงก็พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ถูกไหมครับ ครับ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เป็นรัฐมนตรีรักษาการ
ก็ตอบว่าก็โยนเผือกร้อนให้กับคณะกรรมการกิจการผู้สูงอายุ
ซึ่งก็อยู่กับกระทรวงพมถูกไหมครับ
คำถามคือ ทำไมคุณไม่ทำให้ทำไมคุณไม่รอให้กระทรวงพมที่เป็นต้นเรื่องเนี่ย
เขาดำเนินการให้เสร็จสับก่อน
คุณไปออกระเบียบออกหลักเกณฑ์เนี่ยไปตัดหน้าพมเพื่ออะไร
แล้วก็โยนเผือกร้อนให้กับพม ถูกไหมฮะ
มันมีความจำเป็นอะไรที่ต้องเร่งรีบขนาดนี้
จุดที่มันเป็นปัญหาที่สุดเนี่ยคุณวิโรธมองว่ามันคือคืออะไรฮะ
คือการจะต้องไปกำหนดว่าใครคือผู้ไม่มีรายได้

คือเรื่องที่ไม่มีรายได้มันคงชัดอยู่แล้ว
แต่บอกรายได้ไม่เพียงพอต่อการยังชีพเนี่ย
เกณฑ์มันอยู่ที่ตรงไหน ใช่ไหมครับ
แล้วคนที่มีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการยังชีพ
แต่ผู้สูงอายุที่ไม่มีที่ที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณ
ว่างั้นเถอะ คำถามก็คือว่า
มันเสี่ยงมากนะครับที่จะมีการฟ้องร้องประชาชน
ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี หกสี่ เนาะแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นอีก
มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์พอผ่านไปหกเดือนแปดเดือน
ปรากฏว่ามีคนสมมุติว่าผมเป็นผู้สูงอายุนะ
แล้วก็มีคนเนี่ยมาจ้างผมไปทำสวน
แล้วก็มีรายได้พอที่จะจุนเจือเลี้ยงชีพบ้าง
เดือนหนึ่งแปดเก้าพันแต่สมมติว่ามันเกินเกณฑ์ถูกไหมครับ

เขาก็รับต่อ แล้วเขาก็รับต่อถูกไหม
คือเราคิดถึงผู้สูงอายุหกสิบจริงๆนะแล้วเขาก็รับต่อ
แล้วรายได้ที่ได้มาเขาก็คิดว่าคงไม่ได้มากมายอะไร
ถูกไหมเป็นคนสวนเป็นคนขับรถสมมุตินะฮะ ครับ
แต่พอผ่านไปสักหนึ่งปีปรากฏอ้าว อ้าวคุณลุงวิโรจน์

อยู่ดีมีรายได้นี่แล้วที่ผ่านมารับไม่ได้ยังไง
แล้วจะมีการฟ้องร้องเรียกเงินคืนจากประชาชนในภายหลังไหม

ครับ กรณีที่สองคือวันนี้ผมพอจะมีจุนรายได้จุนเจืออยู่บ้าง
เล็กน้อยถูกไหมฮะก็เลยถูกตัดสิทธิ์
แต่ผ่านไปอีกสามเดือนสี่เดือนผมยากจนเฉียบพลัน

ผมไม่มีขึ้นมาแล้วผมอยู่ดีผมจะไป จะไปยืนยันสิทธิ์ในภายหลังได้ไหม

คือนึกภาพไหมครับว่าไอ้หลักเกณฑ์เนี่ยมันมนุษย์
ผมมีรายได้ เก้าพัน คือผู้สูงอายุเนี่ย
ความมั่นคงในเชิงรายได้มันไม่มีอยู่แล้วถูกไหม

เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้วนอกจากมีงานอะไรก็ว่า
เป็นรายได้เสริมแล้วรายได้เสริมเนี่ยมันก็ไม่มีความมั่นคงอยู่แล้ว

อ้าวแล้ว ตกงานอะพูดง่ายๆเถอะ
ผมจะไปขอเรียกรับ ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ไหม

หรืออยู่ดีแล้วผมไม่มีรายได้แล้ว
แต่อยู่ที่ผมมีคนมาไหว้หวานให้ผมทำงาน
เพิ่งจะมีรายได้เล็กๆน้อยๆเนี่ย

แล้วถ้าเกิดผมไม่ขอถอนสิทธิ์ในภายภาคหน้ารัฐจะฟ้องผมไหม
เนี่ย มันมีช่องว่างเต็มไปหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นยังไงก็คือเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำมาก็คืออ่าให้แบบถ้วนหน้า ก็ต้องให้แบบทั่วหน้า คืออย่างนี้ครับ หลายคนก็เถียงว่า แล้วมีคนที่มีรายได้สูงเนี่ยเขาควร จะได้ไหม อ่า
ตั้งคำถามนะครับคนที่มีรายได้สูงในประเทศไทยเนี่ยมันมีสักกี่มากน้อย

ถ้าคุณภาคภูมิเงินเดือนสัก สองหมื่นแปดพัน บาท สามหมื่น บาทเนี่ยต่อเดือนเนี่ย

ประมาณเนี้ยคุณภาคภูมิเนี่ยอยู่ในระดับเปอร์เซ็นต์ไทยที่เก้าสิบแล้วนะ
คืออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์บนยอดพีระมิดแล้วนะ

เนี่ยรายได้เงินเดือน สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่นแปดพัน สองหมื่น สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น บาทเนี่ย
คือต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ย
เป็นพีระมิดที่ฐานกว้างมากครับ
คนจนเราเป็นฐานที่ใหญ่มาก
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมัวแต่ไปพิสูจน์ความจนเกิดอะไรขึ้นครับ
สุดท้ายจะมีคนจนที่ตกหล่น แล้วไม่ได้

ดังนั้นทั่วโลกก็จึงตกผลึกว่าจ่ายแบบถ้วนหน้าเถอะ
คนที่เขารวย ต่อให้เขาได้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะมันก็เป็นเงินภาษีที่เขาจ่ายให้กับรัฐ

จ่ายภาษีลูกเดียวเขาไม่เคยได้ประโยชน์อะไรจากรัฐเลย ถูกไหม อืม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ
ทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ